ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียง สี่ข้อ ว่า
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าสู้งานของคนเรา

ปริมาณเหงื่อที่เสียไป
หรือปริมาณชั่วโมงที่อดนอน
ไม่ว่าคำตอบของคุณผู้ชมจะเป็นข้อไหน แต่สำหรับผู้หญิงที่มา
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป

สวัสดีครับ

เวลาไปตัดผักเจอแดดร้อน

หนูเคยทำงานหนักจะไม่มีเวลาพักผ่อน
ตอนเช้าหนูก็ต้องออกไปตัดผัก
แล้วแดดมันร้อนหนูเคยมีวูบ

ค่ะ

ผมกับพี่ก็จะไปช่วยแม่ยกเก้าอี้

พ่อเขาทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูอายุสองขวบ
หนูก็จะพยายามช่วยแม่ทุกอย่าง
ปีก่อนหนูเกิดประสบอุบัติเหตุ

หนูไปส่งลูกแล้วหนูมีตัดผัก

พอมาถึงโค้งก่อนถึงบ้าน

หล่ำความตื่นกลัว

วิชาโดยพลังนามวรรณทรีย์
หัวเข่าหนูก็มีปวด
มันก็จะแป๊บขึ้นมา
มันเหมือนกับมีอะไรมาเสียดสีข้างในหัวเข่าอะ
แล้วแขนหนูหนูเคยไปหาหมอ
เขาบอกว่าเอ็นแขนหนูมันฉีก

หนูกลัวแบบผ่ามาแล้ว

หนูก็เช็ดตัวหาข้าวหายาให้แม่กิน
วันนั้นหนูก็ไปทำงานไปเดินโต๊ะจีน
แล้วเก้าอี้ล้มทับแขนข้างที่ว่าหนูปวดอยู่

แล้ววันนั้นหนูแบกรังแก้วอะ
แล้วแขนหนูมันจี๊ดขึ้นมา
ทำให้เราไม่สามารถแบบยึดรังแก้วนั้นไว้ได้
จากที่วันนั้นหนูจะได้ค่าแรงกลับบ้าน

หนูกับน้องก็เข้าไปปลอบใจแม่
ตั้งแต่มีโควิดเข้ามา
เกือบสองปีนี้ทำให้หนูขาดรายได้จากการเดินโต๊ะจีน
รายได้จากตรงนั้นก็คือไม่มีเลย

แต่ตอนนี้คือหนูตัดผักบางวันก็ได้ห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาท
ก็ทำให้แบบไม่พอกิน
หนูก็เป็นห่วงอนาคตของลูก
แล้วหนูก็เป็นห่วงพ่อ
ร่างกายแกก็มีโรครุมเล้าหลายโรค
โรคหัวใจความดันไขมัน
หนูเองก็ไม่มีตังค์จะพาพ่อไปหาหมอ
หนูก็อยากมีเงินสักก้อนหนึ่ง
เพื่อที่จะไปเปิดร้านขายผลไม้ค่ะ
เป็นเพลิงเล็กแถวหลังวัดทุ่งน้อย
ตรงนั้นมันมีรถผ่านไปมาเยอะมาก
ถ้าหนูมีเงินลงทุนเปิดแผงขายผลไม้
ก็จะทำให้หนูมีรายได้อีกทางหนึ่ง
รองานรับจ้างไม่รู้ว่ามันจะมีเมื่อไหร่

หนูก็ไม่ได้โตมาถึงทุกวันนี้

แม่แม่

ขอต้อนรับครอบครัวแม่สั้นจากจังหวัดนครปฐมครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สั้นนี่คือเสาหลักของบ้านนะครับคุณผู้ชม

ผักกาดขาว ผักขมสร้อย แล้วก็บางครั้งก็จะมีผักคะน้าด้วยค่ะ

ก็จะมีบางเจ้าที่ว่าตัดกลางคืน
ก็หนูจะตัดตั้งแต่ตีสองครึ่งยันตีห้าบางครั้งก็หกโมงเช้า
แล้วก็พอประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงก็จะมีตัดตอนกลางวันอีกค่ะ
ก็จะตัดตั้งแต่ประมาณสิบโมงเช้า
ยันประมาณบ่ายสองครึ่งสามโมงอย่างนี้ค่ะ

ชั่วโมงละ สามสิบห้าบาท
แล้วอย่างชั่วโมงอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าควางตุ้งมันเยอะ

มันก็จะนั่งตัดกันไปอยู่เรื่อยอย่างนี้เหรอหนู
ใช่ค่ะก็ได้ทีเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีบางทีเดือนนึงนะคะจะมีสักสิบห้าวัน

ทีนี้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าหนูทำโต๊ะจีนด้วย
ทำค่ะโต๊ะจีนหนูทำมาตั้งแต่แตงโมได้สองเดือน
โต๊ะจีนเราหน้าที่ของเราเราทำอะไรบ้างคะ
ขนของขึ้นรถจัดโต๊ะ

เดือนนึงหนูสามารถมีเงินเป็นหมื่นได้

พอเสร็จงานแล้วสั้นเป็นคนขยัน

ก็บางครั้งก็นอนครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง
เพราะว่าตอนเช้าหนูก็ต้องจัดการเรื่องลูกเอาลูกไปส่งโรงเรียน
แล้วก็กลับมาก็เตรียมตัวไปตัดผัก

อยากทำทุกอย่างไว้ให้ลูกก่อนที่ว่าเราจะไม่มี

อยู่ค่ะหนูหันมาอีกทีพี่เขาเป็นลมซุบไปแล้ว
ตอนนั้นก็คือก่อนจะตัดก็มีหน้ามืดอยู่แล้ว

ไม่งั้นหลานก็ไม่มีอะไรกิน

ก็จนเป็นแบบนั้นอะตอนนี้เกิดอุบัติเหตุ

วันนั้นหนูไปส่งแตงโมกับลูกค่ะ

ก่อนไปส่งโรงเรียนกลางคืนหนูมีงานอยู่ป่ะ

โต๊ะจีน โต๊ะจีนแล้วก็ไปส่ง
ลูกที่เรียนกลับมาก็หนูก็รีบบิดรถกลับมาจะไปตัดผักต่อค่ะ เราไม่ทันเห็นด้วยว่ามันมีกองหินอยู่ก็ไม่ทันระวังลื่นลูกหินล้ม
ไปเลยค่ะ หัวเข่าตรงเนี้ยเกือบเห็นกระดูก แล้วก็มีปวดแขน มีแขนถลอกขาถลอก คือทั้งตัวค่ะ ยกรถได
หนูก็ขี่รถพาตัวเองไปอนามัยทำแผลค่ะ เขาบอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาล แผลมันจะเห็นกระดูกแล้วเนี่ยหนูบอกว่าไม่
เป็นไรหรอกค่ะหนูทนได้เพราะหนูมีงานทำต่อ

แล้วก็กลับมาถึงหนูก็มาเตรียมของตัดผักต่อ

ได้เงินเท่าไหร่ ร้อยห้าบาทค่ะ
แล้วมีอาการไหมตอนนั้นเราปวดเราแสบอะไรบ้างไหม
มีปวดค่ะเหมือนกับว่ามันอักเสบแล้วมันเจ็บปวดก็ต้องทน
แต่ตอนนี้มีตรงข้อแขนใช่ไหมที่บอกที่บอกว่าเส้นมันเป็นอะไรนะ
ตอนนี้ก็เส้นเอ็นมันอักเสบมันฉีกอะค่ะ

ค่ะ เขาบอกว่าเส้นเอ็นฉีกนะ ต้องผ่าตัด แต่หนูก็เลือกที่จะไม่ผ่าค่ะ
หนูก็บอกกับหมอว่าหนูผ่าไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหนูไม่มีใครเลี้ยงลูกให้หนู
แล้วไหนจะพ่อหนูอีกเพราะว่าถ้าหนูผ่าไปแล้วปุ๊บ คือการผ่าเนี่ยมันต้องรักษามันต้องหยุดงานนะคะ
ก็เลือกทำงานมาตลอด จนทุกวันนี้ก็มีอาการโดนนิดโดนหน่อยคือโดนกระแทกก็ปวด ก็มีอาการขึ้นมาค่ะ
แต่ทำไปก็เพื่อทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อลูกของเรา

แล้วหลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุวันนั้นเสร็จเนี่ยเห็นบอกว่าหนูก็ไปทำโต๊ะจีนอีกไม่หยุด

ไปทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะแต่ก็มีแอบบ้าง แอบไปเช็ดแผลตัวเองกลัวคนอื่นเห็นกลัวเขาไม่ให้ทำ
เพื่อนร่วมงานเขารู้ไหมนอกจากบีอะ
รู้ค่ะเขาก็บอกว่าจะทำไหวเหรอ หนูบอกไหวดิตังค์ทั้งนั้น หนูก็สู้ทำจนเสร็จอืม

ปวดค่ะ มันปวดยันกระดูกเลยค่ะ จนแบบว่าบางทีเราเดินอาหารไปอย่างเงี้ย มันจะล่นแล้วนะ ของจะล่นแล้วเราต้องฝืน
แล้ววันไหนที่บอกว่าเห็นว่าทำแก้วแตกอะ
ก็หลังจากนั้นค่ะ ก็หนูแบกลังแก้วอยู่ มันเหมือนมันล้า ตรงเนี้ยมันจี๊ดขึ้นมา แล้วก็ล่วงไปเลยค่ะ
คือพยายามดึงให้มันจะถึงที่มันก็ไม่ถึง
ซึ่งจริงเห็นบอกว่าเก็บของกันใกล้จะหมดแล้วด้วย
ถ้าขึ้นรังนี้เสร็จเราก็กลับบ้านแล้ว แต่พี่เขาล้มก่อนค่ะ วันนั้นปกติต้องได้แปดร้อยค่ะ เพราะว่าพี่เขาทำแตกยกลังเลยค่ะ
แปดร้อยนั้นน่ะสำคัญกับครอบครัวเรามากแค่ไหน
สำคัญมากค่ะเพราะว่าถ้าว่าเออแบบได้มาแปดร้อยนะ เราก็ยังพอมีเงิน ประทังไปจนถึงอีกอาทิตย์หนึ่ง แต่คือวันนั้นมันไม่ได้เลยค่ะ
สั้นคิดมากจนคิดจะฆ่าตัวตาย
ค่ะ หนูเครียดอะค่ะเพราะว่าหนูไม่มีเงินเลย ไม่มีแม้แต่จะให้ลูกกินขนมห้าบาทก็ไม่มี
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็ นั่งบ่นนั่งโทษตัวเองว่าทำไมงานแค่นี้ถึงทำให้เรียบร้อยไม่ได้ทำให้ดีไม่ได้
เห็นบอกว่าเหม่อลอยจนแบบว่าฟ้าเชือกไปแล้วด้วย
ค่ะ หนูก็เอาเชือกผูกหูได้ยินเสียงลูกเรียก ก็ทำให้หนูคิดค่ะ ว่าถ้าหนูเป็นอะไรไป แล้วลูกหนูจะอยู่ยังไง หนูก็ชะงัก
เราเห็นแล้วสภาพตอนนั้นใจแตงโมเป็นไงบ้างลูก
พอเห็นแม่ทำอย่างนั้น หนูก็เข้าไปปลอบใจแม่ค่ะ แล้วบอกแม่ว่า แม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าถ้าเกิดแม่ไม่อยู่ หนูจะอยู่ยังไง

จะไม่ทำอีกแล้ว หนูก็บอกกับลูกว่าแม่ขอโทษนะลูก
ต่อนี้แม่จะทำหน้าที่ของแม่ให้ดีที่สุด แม่จะทำทุกอย่างเพื่อลูก
จะอดทนแม่จะไม่ท้อ จากวันนั้นมาก็ไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่คิดอีกเลยสู้มาตลอด บางคนเขาบอกว่าเงินจำนวนแค่นี้
เดียวเดี๋ยวก็หาได้แต่กับอีกคนอีกครอบครัวหนึ่งมันยากมากนะฮะ
เห็นบอกว่าแตงโมเนี่ยบางทีบางวันเนี่ย
ถึงกับขอตามแม่ไปตัดผักเลยเหรอ ค่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้แม่ทำคนเดียว อยากแบ่งเบาภาระจากแม่ค่ะ
เงินก้อนแรกมาเนี่ยจากที่พอเราตั้งใจไปทำงานช่วยแม่เนี่ยลูก
พอเรารับเงินค่าจ้างมาหนูดีใจแค่ไหน?
ดีใจค่ะที่เห็นเงินมากที่สุดเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
แล้วก็เวลาแม่ไปทำโต๊ะจีนเคยไปกับแม่ไหม

ช่วยปูผ้าค่ะ ส่วนมากก็จะทำอยู่ในครัวค่ะ
แล้วได้เงินยังไงลูกตอนนั้นหนูได้ค่าจ้างไง

เขาเพิ่งมาไปตอนปสามปสองปสามอะค่ะ
ก็จะมีเก็บจานช่วยกันเก็บจานเก็บโต๊ะอย่างนี้ค่ะ

หนูเป็นเด็กดีมากทั้งสองคนเลยนะลูก
บีบีเนี่ยก็คือเป็นน้องสะพ้าย

อยู่ใช้ชีวิตเหมือนพี่น้องกันค่ะ
หนูมาอยู่แล้วหนูเห็นอะไรบ้างในบ้านหลังนี้
ก็พี่สั้นทำงานตลอดค่ะไม่เคยได้หยุดพักค่ะ
ให้กำลังใจสั้นยังไงบ้าง
อย่างเช่นเวลาที่เขาเครียดมาอย่างนี้
ก็บอกพี่สู้แล้วกันสู้ไป

หนูเห็นบอกว่าเคยสองคนอะ
ไม่มีเงินแล้วมานั่งเอาเงินมานับรวมกัน

ซื้อไส้กรอกมาขายค่ะ ทำไม
ก็หนูเห็นในเขาโพสต์ขายว่า
ไส้กรอกสองร้อยมันได้ตั้งสามสี่ร้อยลูก

หนูก็แบบบีตังค์มีเท่าไหร่

ถ้ามีวันนั้นเนี่ยหนูหนูหนูขายหนูคิดว่าหนูขายได้ไหม ขายได้ค่ะ โหเสียงแข็งมากหนักแน่นมากสู้มาก มีคุณคุณพ่อด้วย เป็นยังไงบ้างมีมีสุขภาพป่วยเป็นอะไรไหม ค่ะ ก็พ่อเขามีโรคหัวใจความดัน
ไขมันแล้วก็ล่าสุดนี้เอาโรคไตมาด้วยค่ะ เผื่อว่าคุณตาดู
หน้าจอ จริงแล้วสั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อ เชิญครับ ก็หนูก็อยากจะบอกพ่อว่าหนูรักพ่อนะหนูห่วงพ่อมากที่สุด หนูอยากให้พ่ออยู่กับหนูไปนาน
แต่คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้
ก็ต้องมาเจอกับวิกฤตอีกช่วงหนึ่ง
ก็คือช่วงโควิด เป็นยังไงบ้างพอเป็นโควิดแล้ว โควิดเนี่ยค่ะ
งานโต๊ะจีนหมดเลยค่ะ ไม่ได้ออกเลยค่ะ
หยุดมาจะสองปีแล้วค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยเหรอ
คือความหวังที่ตั้งใจไว้ว่า เอ้ย อาทิตย์นี้เราจะได้เป็นพันเว้ย
จบเลยค่ะพอเท่าแก่โทรมา งานยกเลิกนะ ทุกคนหน้าห้อยหมดเลยค่ะ
ก็เหลือแต่แค่ตัดผัก ผมเชื่อเลยล่ะว่าตัดผักก็กระทบ ค่ะ

วันหนึ่งก็ สามสี่ ชั่วโมงถึงหกชั่วโมง พอโควิดมาก็สูงสุดคือสองชั่วโมงครึ่ง ต่ำสุดคือครึ่งชั่วโมงค่ะ จ้ะ

บาท สามสิบห้า บาท ยี่สิบ บาทก็มีค่ะ
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตสั้นจะนำเงินไปทำอะไรครับ
ก็ถ้ามีทุนต่อชีวิตหนูก็จะเงินไปเปิดร้านขายผลไม้ให้ลูกสาวค่ะ ก็ มันจะมีรายได้อีกทางหนึ่งให้กับครอบครัวหนูค่ะ
สู้กันนะ เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราว
คุณผู้ชมครับหลายครั้งเราเคยได้ยินว่าโชคชะตาหรือจะสู้มณตน
วันนี้ครอบครัวของแม่สั้นได้มายืนอยู่ตรงนี้เพราะความมณะที่เธอสู้ทำงานหนักเพื่อครอบครัว
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่สั้นจากจังหวัดนครปฐม
ให้สามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่สั้นจากจังหวัดนครปฐม
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ขอให้โชคดีนะครับ สมาธิดีๆถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่สั้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว

คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องสั้นมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บอีกสี่เรื่องไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวค่อยว่ากัน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งผัก
เรื่องที่สองจังหวัดนครปฐม
เรื่องที่สาม วัดโคกเขมา
เรื่องที่สี่ หนังสือเรียนป สี่

เรื่องผักครับ
จริงแล้วหนูตักผักมาตั้งแต่กี่ขวบ

มีกวางตุ้ง มีผักกาดขาว แล้วก็ผักขมสร้อยค่ะ
พอตัดเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรบ้างกระบวนการ
จริงแล้วถุงหนึ่งใส่ใส่สักกี่โล

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เดี๋ยวกำผักควางตุ้งใส่ถุง

เชิญคุณบีมาเป็นผู้ช่วยครับ
สำหรับข้อนี้นะครับ

ก็หนูทำอาชีพนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ

เฉลี่ยแล้วก็คือแบ่งกันไปเลยคนละสี่ถุง
ถุงหนึ่งชั่งให้ได้ห้ากิโล

กิโลนะครับ อ่า
มีสักคนละสี่ถุงนะฮะแปดถุง
เกินบ้าง

นะครับเออเออเออ เออนี่นะฮะ
เออเออนี่นะคะ
เด็กน้อยเชียร์ลูกเออเออห้า ห้า มา
นะครับ อ้าวกิโลกิโลกระเจิงกระจายแล้วครับ
กี่ถุงแล้วบี
ถาดถาดเร็ว

เออเออนี่ช่างข้างนอกก็ได้นะ
เออ
กี่ถุงกี่ถุง
ไปยก

ไปวางเออไป

ขอให้โชคดีนะครับไปประจำที่
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

จังหวัดนครปฐมวัดโคกเขมา
หนังสือเรียนปสี่ฟุตบอล

ขอเชิญกาฟิลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกี่ยวกับหนังสือเรียนภาษาไทยปสี่

หนังสือภาษาพาทีครับ

ที่หน้าปกเนี่ยจะเห็นเป็นรูปคนเยอะ
ซึ่งแต่ละคนนี้จะใส่เสื้อสีต่างกัน
สมาธิดีนะลูกกาฟิล
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ชายในวงกลมใส่เสื้อสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน

ตัวเลือกที่สามสีแดงตัวเลือกที่สี่สีเขียว
ผมเคยหยิบหนังสือเรียนเล่มนี้มาอ่าน

ข้อนี้ผมตอบถูกแน่นอนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงินครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่แตงโม
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดนครปฐม
วัดโคกเขม่าและฟุตบอล

ขอเชิญแตงโมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
หนูไปวัดโคกเขม่าบ่อยไหม

หนูเคยเดินผ่านบ่อน้ำ

และในบ่อน้ำเนี่ยนะครับจะมีบาทวันต่าง
ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัส

แต่ละวันก็จะมีข้อความติดอยู่ด้วย
คำถามอยู่กับบาทนี่แหละลูก
สมาธิดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หมดภัย ติดอยู่ที่บาทของวันใด ตัวเลือกที่หนึ่งวันพุธ ตัวเลือกที่สอง
วันพฤหัสตัวเลือกที่สามวันศุกร์
ตัวเลือกที่สี่วันเสาร์ หนูเคยเดินผ่านบ่อน้ำอธิษฐาน
เห็นผ่านตาหนูก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ

ตัวเลือกที่สองวันพฤหัสสบดีครับ
อีกหนึ่งท่านสมาชิกในบ้านก็คือ
คุณบีจะเลือกเรื่องไหนให้น้าบี

คือเรื่องจังหวัดนครปฐมและฟุตบอล

ขอเชิญคุณบีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

คนปัจจุบันคือ
นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ

เอาล่ะเพราะฉะนั้นคำถามอยู่ที่นี่นะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านใด
มีระยะเวลาดำรงตำแหน่งน้อยที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งอดีศักดิ์เทพอาจ

วัญชาติวงชัยชนะ

มีอยู่ชื่อหนึ่งที่หนูไม่ค่อยได้ยินชื่อค่ะ

คนนี้ค่ะน่าจะดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดค่ะ

ชาติชายอุทัยพันธ์ค่ะ

ว่าจะสามารถพิชิตโจทย์ได้หมดสี่ข้อ

สักครู่เดียวครับ
ทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่สั้นจากจังหวัดนครปฐมว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวานสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

เพราะว่าฝันของเราก็คือร้านขายผลไม้ที่รออยู่เนอะ

เอาละตอนนี้มาลุ้นกันนะฮะว่าจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
หนังสือเรียนปสี่ครับ
ผมเป็นลูกชายคนเล็กของแม่สั้น

ผมก็จะหอบผักไปให้คนใส่ถุงครับ
ผมกับพี่ก็จะไปช่วยแม่ยกเก้าอี้ ยกของ ยกโต๊ะ

ถ้าชีวิตนี้ผมไม่มีแม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ชายในวงกลมใส่เสื้อสีอะไร

ถูก

ผู้ชายในวงกลมใส่เสื้อสีน้ำเงินครับ
ถูกแล้วครับหนึ่งข้อครอบครัวของแม่สั้นนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

หนึ่งดอก เรื่องที่สองที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้
ลุ้นกันต่อนะครับจากเรื่องผักครับ

ปีก่อนหนูเกิดประสบอุบัติเหตุ

ขาหนูหัวเข่าหนูถลอกเกือบเห็นกระดูก
แล้วก็มีแผลที่แขน
แล้วแขนหนูหนูเคยไปหาหมอ
เขาบอกว่าเอ็นแขนหนูมันฉีก

หนูกลัวแบบผ่ามาแล้ว

และโจทย์สำหรับข้อนี้นะฮะ
กำผักกวางตุ้งใส่ถุงจำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ครับ

นาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ

ทำได้แล้วสองข้อได้รับทุนไปต่อชีวิต
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

ขอให้โชคดีนะครับ

เรื่องที่สามคือเรื่องจังหวัดนครปฐมครับ

ก็มาประกอบอาชีพเดียวกับพี่สั้นค่ะ

แดดร้อนเขาก็จะอ่อนเพลียค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านใด
มีระยะเวลาดำรงตำแหน่งน้อยที่สุดนะฮะ

ชาติชายอุทัยพันธ์ค่ะ
คุณบีเลือกตอบตัวเลือกที่
ชาติชายอุทัยพันธ์ซึ่งเป็นคำตอบที่

คือ อดิศักดิ์เทพอาจ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ที่มีระยะเวลาดำรงตำแหน่งน้อยที่สุดครับ

เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ
คือเรื่อง วัดโคกเขม่าครับ
หนูช่วยแม่ทำงานตั้งแต่เล็ก
เวลาแม่ไปตัดผักหนูก็ตามแม่ไป
หนูก็จะพยายามช่วยแม่ทุกอย่าง
หนูรักแม่ ถ้าหนูไม่มีแม่
หนูก็ไม่ได้โตมาถึงทุกวันนี้

คำว่าหมดภัยติดอยู่ที่บาทของวันใด

ผิดครับ
คำว่าหมดภัยติดอยู่ที่บาทของวันพุธครับ
ตอนนี้ครอบครัวของแม่สั้นจากนครปฐม

ไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็มองไปที่ตู้แม่กุญแจนะครับ
กุญแจดอกที่เรากำลังเลือกอยู่เนี่ย
มันน่าจะสัมพันธ์กับแม่กุญแจดอกนี้

สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

เร็วเร็วเร็ว

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่ง
นะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบ

นะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ ห้าพัน

สนุกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ครอบครัวของแม่สั้นจากจังหวัดนครปฐม
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

อย่างน้อยมีข้าวสำรองแล้วนะสั้น
ค่ะ ค่ะ เนอะ สู้ต่อนะ
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้วันนี้ถือว่าเรามาเปิดโอกาส
มาใช้โอกาสแล้ว นะครับ คุณผู้ชมครับ ค่ะ
ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีวันทอดทิ้งคนดี
และคนดีที่สู้ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวที่เขารักอย่างแม่สั้น
พวกเราจะทอดทิ้งเขาได้อย่างไร
คุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่เป็นแฟนรายการของเรา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นนะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับ

ก่อนหน้านี้เราเล่นลิเกเป็นอาชีพหลัก
แล้วก็ขายของอะไรอย่างนี้ตามตลาดนัด

สวัสดีครับ